ไปดูเหตุการณ์ที่อุดรธานีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อดีตสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยมีปัญหากัน
เรื่องของการทำนาใน ที่ดินนะคะครับ
ปรากฏว่ามีการชักปืนขึ้นมาขู่

ปืนเนี่ยกระสุนลั่นไปพลาดถูกหลานชายเสียชีวิต
ค่ะ นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสภ.ครับ ชัยวาน
ได้รับแจ้งบอกว่า พบร่างของนายภูเยี่ยมจัน สมร สุขค่ะจุดที่เราชี้นี้
ถูกเผาไหม้เกือบทั้งตัวเลยอยู่ที่กระท่อมนาท้ายหมู่บ้านวังงามพัฒนา
มีร่องรอยถูกยิงที่ใบหน้าสองรูมีสายรัดของ
คาดว่าจะมีการเอาศพรัดศพก่อน
ห่ออำพางศพแล้วก็เอาสายรัดแล้วก็เอาไปเผา
เหตุการณ์นี้มีผู้ต้องสงสัยอยู่สองคน
คือนายสองเมืองจันยาโนกับนางสาวปรียาดีจันเหนือ

เป็นลุงเขยกับเป็นป้าของผู้ตาย

นางปริยาเนี่ยรับสารภาพบอก
เธอกับนายสองเมืองอดีตสามีเนี่ยมีปัญหากัน
เรื่องการทำนาในที่ดินก็เลยเอาปืนมาขู่
แล้วมันมีจังหวะที่แย่งปืนกันปืนลั่นไปถูกหลานจนเสียชีวิตค่ะ
ตัวเองกลัวความผิดก็เลยเอาเสือกับเสื้อผ้ามาห่อศพหลาน
จุดไฟเผาแล้วเอาปืนไปฝังไว้หลังบ้าน
เนี่ยค่ะปืนที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยนางสาวปริยาอ้างว่า
ซื้อมาในราคาห้าร้อยบาทเพื่อป้องกันตัวค่ะ
หลังจากนั้นทีมข่าวไปที่โรงพักค่ะก็ไปพบกับนายสองเมืองอดีตสามี
ซึ่งเห็นได้ชัดเลยว่าเครียดแล้วก็เศร้าหมองอย่างเห็นได้ชัด
คือกลัวว่าจะมีความผิดไปด้วย
เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาไม่อยากจะเจอหน้าภรรยา
ไม่อยากเผชิญหน้ากันเพราะว่าไม่อยากจะให้เคยถึงโรงถึงศาลพิพากษากัน
แล้วไม่ให้เกี่ยวข้องกันอีกเขาก็เลยเดินหนีออกจากกระท่อมไป
พอออกจากกระท่อมไปแล้วเนี่ยเห็นเปลวไฟปะทุขึ้น
เขาเลยไปแจ้งกำนันถึงได้รู้ว่าหลานของภรรยาเนี่ยถูกเผา
ยืนยันว่าตนเองไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
ไม่ได้ยินเสียงทะเลาะและเสียงปืน
ไม่รู้จริงว่าเกิดอะไรขึ้น

เข้าที่วันเหตุหน้าให้เพิ่น

ไปลบสิบ่อยากคุยบ่อยากอย่าง

ได้ยินได้เห็นแต่แสง
ไฟไหม้ไฟอย่างนั้นครับครับ

กันแล้วเขาจังซี่บ่ บ่บ่ได้ขึ้น

บ่ได้ทะเลาะกันหรอกคนพี่น้องกันอยู่กันดี อ่าผู้ต้อง
สงสัยสองคน นะคะ คนนี้เป็น ฮะ
อดีตภรรยาก็บอกว่าเขาสารภาพว่าเขา
เป็นคนยิงคือทะเลาะกันและแย่ง

ไม่รู้เรื่องนี้ก็ปรากฏว่าทันทีที่
ตำรวจคุมตัวนางสาวปรียามาสอบปากคำ

ว่าฝ่ายอดีตภรรยาขอโทษอดีตสา
มีแล้วอ้างบอกว่า

มาขู่นะคะคือเขาบอกว่า

เมืองเนี่ยบอกว่าไม่เคยโกรธเกลียดภรรยาเลยก็

ญาว่าจะรอจนกว่าจะพ้นโทษค่ะ ให้อภัยกันบ่ครับ ผมบ่เคย

บอกลูกให้มันสบายใจ
ขอโทษ
ครับที่ว่าไปให้การ
ว่าเพิ่นร่วมด้วยนะขอโทษเพิ่นแน่
เป็นหยังหรอก

มันเป็นไปแล้ว
ก็ต้องยอมรับ ทำไมต้อง
มีการขอโทษอดีตสามีว่าอ้างว่า

ไปถูกหลานเพราะสุดท้ายแล้ว
ผู้หญิงคนนี้เปิดเผย

ไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยตั้งใจจะไปทวง

ที่ดินของเธอแล้วไม่ยอมแบ่งแต่พอ

ด้วยจนหลานชายเนี่ยนะคะ

ปัดปืนก็เลยลั่นใส่ไม่ได้มีการ

มีการเปลี่ยนข้อมูลนะคะ

มีการจุดไฟเผาอำพราง

หลานจริงค่ะ คืออยากบอกมันรู้เรื่อง อืมเดี๋ยวยังเหลือหลานเขาอยู่บอกว่านี่ เขา
หลานเขาเลยมาบอกแทน
มันก็ศูนย์ตัว มันเราแท่นกัน
จะให้อยู่ คันสิเอา
ก็จะให้แต่พวกเขา

มันเว้าเองแหม เว้าเองแต่คนเฮ็ดนี่บ่ให้ เออ
ก็เลยศูนย์ตัววันศูนย์ก็เลย ดึงปืน
มามาให้เห็น มันก็จะขึ้น

ยังสิล่ะ มันก็เลย

โทษอยู่นั่นละ เขาก็บ่
ตั้งใจเนอะ พนัก

กระสุนโดยผิดกฎหมายพาอาวุธปืน
ไปในหมู่บ้านหรือทางสาธารณะแล้วก็จะ
คุมตัวไปฝากขังที่ศาลจัง
หวัดอุดรธานีต่อไปค่ะ